กรณีคลินิกศัลยกรรมที่ได้ทำให้คนเสียชีวิต
และล่าสุดนี่นะคะก็มีเพจดังมาแฉด้วยว่า
ศัลยกรรมที่เคยทำคนไข้เสียชีวิตรายดังกล่าว
ไปเปิดคลินิกใหม่อยู่ในย่านพระรามเก้านะคะ
ล่าสุดก็มีผู้ใช้บริการเสียชีวิตเพิ่มไปอีกหนึ่งราย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ค่ะ
ตรวจสอบพบว่าตอนนี้ก็ยังมีการลงโฆษณาว่ารับทำศัลยกรรมอยู่ด้วย
ส่วนทางด้านกรมสนับสนุนบริการสุขภาพยอมรับนะคะ
ว่าให้เปิดอนุญาตให้โดยที่ไม่ได้มีการตรวจสอบก่อน
เราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
จากกรณีแอดมินแหม่มโพดำได้โพสต์ข้อความบนโซเชียล
อุทาหรณ์ที่เกิดซ้ำซาก
พริตตี้เข้าใช้บริการทำศัลยกรรมกับหมอคนหนึ่ง
ซึ่งเคยทำพริตตี้เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนที่สมุทรปราการ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยปิดคลินิกไป
ก่อนหมอคนเดิมจะเปลี่ยนชื่อและนามสกุลใหม่
เพื่อขอเปิดคลินิกศัลยกรรมที่ย่านพระรามเก้า
จนล่าสุดมีคนไข้เสียชีวิตอีก
เมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา
ทนายความฝั่งผู้เสียหายได้เดินทางไปกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อขอความเป็นธรรมหรือฟื้นคดีพิตตี้ที่เสียชีวิต
โดยมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่ย่านพระรามเก้า
เพื่อตรวจสอบคลินิกศัลยกรรมของนายแพทย์คนดังกล่าว
ว่ายังคงเปิดให้บริการตามที่แอดมินเพจกล่าวอ้างหรือไม่
ซึ่งพบว่าคลินิกอยู่บริเวณถนนพระรามเก้าซอยห้าสิบเจ็ด

ด้านหน้ามีการนำรูปหญิงสาวในลักษณะดูดีมาติดไว้เพื่อดึงดูดให้คนเข้าไปใช้บริการ
ทีมข่าวจึงทำทีเข้าไปสอบถามโดยพนักงานของคลินิกอ้างว่า
เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
แต่วันนี้ปิดให้บริการเร็วกว่ากำหนดโดยอ้างว่าคุณหมอติดภารกิจต้องเดินทางไปต่างจังหวัดด่วน
สำหรับแพทย์ศัลยกรรมคนนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์น่าสลด
เมื่อย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เคยเป็นข่าวครึกโครมในโลกโซเชียล
เมื่อพริตตี้สาวชาวเชียงใหม่วัย สามสิบ ปี เข้ามาศัลยกรรมวีไลฟ์ที่คลินิกแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
และเกิดอาการแพ้ยาสลบจนทำให้เสียชีวิตในระหว่างการผ่าตัด
ซึ่งขณะนั้นทางสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่คลินิกดังกล่าว
พบว่ามีการปิดกิจการและรื้อป้ายหน้าร้านออกไปแล้ว
ด้านนายแพทย์วิสิตตั้งนภากรอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพยอมรับว่า
สถานพยาบาลดังกล่าวเคยยื่นเรื่องขอใบอนุญาตประกอบกิจการเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
และสบสได้ตรวจคุณภาพมาตรฐานในเดือนมีนาคม
ต่อมาเดือนกรกฎาคมปีเดียวกันมีญาติผู้เสียชีวิตส่งเรื่องร้องเรียนที่สำนักสถานพยาบาลและการประกอบโรคศิลปะกรณีเสียชีวิตโดยการผ่าตัดในสถานพยาบาล
แต่เมื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าการเสียชีวิตไม่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานสถานพยาบาล แต่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานวิชาชีพเวชกรรมของแพทย์ โดยสบสจะรวบรวมเอกสารหลักฐานเสนอต่อแพทยสภาเพื่อดำเนินการด้านจริยธรรมต่อไป
ด้านพลอากาศตรีนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญ รองเลขาธิการแพทยสภากล่าวว่า ในอำนาจหน้าที่ของแพทยสภาต้องให้คดีสิ้นสุดตามกฎหมายบ้านเมืองก่อน แล้วจึงจะสามารถดำเนินการลงโทษตามระเบียบของแพทยสภาได้
ขณะเดียวกันต้องพิจารณาสาเหตุว่าเกิดจากปัจจัยใด เช่นโรคประจำตัวของคนไข้ เทคนิคการรักษาพยาบาล หรือโดยระบบสนับสนุน รวมไปถึงแพทยสภาเองไม่สามารถดำเนินการควบคู่ไปกับกระบวนการชั้นศาลหรือการสอบสวนของตำรวจ